รบผมขจิตชัยนิคมเพื่อไทยอุดรธานี ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ในเบื้องต้น ผมในนามตัวแทนประชาชนขอขอบคุณท่านผู้นำที่มีการเสนอ การแก้รัฐธรรมนูญ
ฉบับนี้ คือคุณผลิตวัชรศิลป์และท่านอาจารย์ปิยบุตร
พร้อมทั้งท่านผู้นำประชาชนที่นั่งชี้แจงอยู่ณเวลานี้ ขอขอบคุณจริงๆ
แล้วก็ส่งคำขอบคุณนี้ไปยังประชาชน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ท่าน
แล้วผมก็ขอบคุณท่านประธานที่ได้บรรจุวาระนี้เข้ามา
ผมลุกขึ้นอภิปรายด้วยความยินดีที่จะสะท้อนความเห็นของรัฐสภาแห่งนี้
ว่ามีความคิดอยู่สองกลุ่ม
กลุ่มหนึ่งสืบทอดอำนาจคนที่ยึดอำนาจประเด็จการมา
ก็พยายามห้างข้อบกพร่อง

แล้วแต่ความฉลาดของท่านที่จะพิทักษ์คอสช.
ซึ่งทำให้ท่านได้มีอำนาจวาสนาในวันนี้
แต่ผมในฐานะตัวแทนประชาชน
ผมย่อมเห็นด้วยกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลที่ชาญฉลาดและกล้าหาญมาก
ท่านประธานครับ ผมได้รับมอบหมายอภิปรายในหมวดสิบหก
เรื่องการลบล้างผลพวงของรัฐประหาร
แล้วก็การป้องกันและต่อต้านรัฐประหาร
เดิม หมวดสิบหกเป็นเรื่องปฏิรูปประเทศ
มีอยู่ห้าหกมาตราผมเป็นกรรมธิการสามัญ
เป็นผู้แทนคนหนึ่งที่ได้รับผิดชอบไปดูเรื่องนี้
ในฐานะกรรมธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทย
ยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศ
ขอยืนยัน ว่าตลอดระยะเวลาที่เป็นผู้แทนที่ดูเรื่องนี้
ไม่น่าเสียดายเลย
ยกเลิกไปเถอะหมวดที่สิบหกนี่
การปฏิรูปประเทศที่เขียนไว้ห้าหกด้าน
การเมืองไม่มีอะไรก้าวหน้า
การบริหารราชการแผ่นดินบอกว่าจะทำให้ทุจริต
สุจริตมากขึ้นในการยื่นซองอะไรไม่มีไม่มีความก้าวหน้า
การปฏิรูปด้านกฎหมาย ไม่มี
ขบวนการยุติธรรมไม่เห็นการศึกษาเลวร้าย

พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ
ยกเลิกเรื่องที่เป็นประชาธิปไตยแล้วเรื่องการกระจายอำนาจ
แต่คงไว้คำสั่งคอสช.

ทำลายระบบการศึกษาทั้งชาติ
นี่หรือคือการปฏิวัติด้านการศึกษา
ปฏิรูปด้านเศรษฐกิจไม่ต้องพูด
ด้านอื่นอื่นการทรัพยากรน้ำ

บริหารน้ำครบวงจรมีที่ไหน
การจัดการที่ดินมีหรือเปล่า
สี่ห้าปีนี้ประชาชนทุกข์ยากหม่นไหม้ร้องห่มร้องไห้
ต่อสู้ออกจากที่ดินของตัวเอง
อยู่ทุกหย่อมย่าของประเทศนี้ไม่เห็นมีการปฏิรูปเลย
เราเสียดายทำไมที่จะล้มที่จะยกเลิกไป
มาดูเรื่องที่เขาเขียนใหม่นี่สิ
มันช่างสวยสดงดงามกล้าหาญ
ท่านผู้นำพี่น้องประชาชนที่เคารพ
ท่านได้สะท้อนความเห็นของประชาชน อย่างน้อยที่สุดในรัฐสภาแห่งนี้
ท่านเป็นแสงที่บอกความก้าวหน้าของประชาชนบอกว่า
ไม่ต้องการเห็นการรัฐประหาร ต้องการเขียนรัฐธรรมนูญ
บอกว่าให้ต่อต้านรัฐประหารปวงชนชาวไทยเป็นอำนาจอธิปไตย
มันผู้ใด ยึดอำนาจต้องมีความผิด
ประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตรยังไม่สะสมเลย
ถ้าจะเขียนกฎหมายได้ถ้ามันเขียนไม่ได้เขียนได้แค่นี้ก็ดีแล้ว
เป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะต่อต้านการรัฐประหารการยึดอำนาจ
การยึดอำนาจน่าละอายมาก
เอาอำนาจเอา ปืน มาข่มขู่มายึดอำนาจแล้วปืนนั้น
เอามาจากประชาชน ทหารดำรงชีวิตด้วยภาษีของประชาชน
วันหนึ่งลุกขึ้นมายึดอำนาจน่าละอายอย่างยิ่ง
การเขียนกฎหมายหมวดที่สิบหก จึงถือเป็นเกียรติยศของประชาชน
แม้ว่าหนทางหรือการลงมติจะเป็นอย่างไรก็ตาม
แต่แสงนี้ได้ฉายให้ประชาชนรู้แล้ว ว่าเขาต้องมีอำนาจในการที่จะต่อต้านรัฐประหาร
ด้วยวิธีการใดๆที่กำหนดไว้ในมาตราสองร้อยห้าสิบเจ็ด
สองร้อยห้าสิบแปด และสองร้อยห้าสิบเก้า
เจ้าหน้าที่ขึ้น มาตราสองร้อยหกสิบ
มาตราสองร้อยหกสิบขยายให้ใหญ่ ในกรณีที่มีคณะทหารหรือคณะบุคคลใด
ก่อรัฐประหารเพื่อยึดอำนาจ ปกครองประเทศแย่งชิงอำนาจสูงสุดจากประชาชน
หรือล้มล้างรัฐมนูลโดยไม่เป็นตามวิถีทางที่กำหนดไว้
เมื่อไรนั้นอำนาจสูงสุดเป็นเรื่องของปวงชนชาวไทย
ที่จะต้องมีความเป็นธรรมในการที่จะ ต่อต้าน ท่านประธานครับ
มาตราสองร้อยหกสิบเอ็ด เขียนไว้ดีมาก ถ้าได้เป็นกฎหมาย
มันจะทำให้ประเทศนี้สูงขึ้นสูงขึ้นและสูงขึ้นในเรื่องระบอบประชาธิปไตย
เขาเขียนว่ายังไงพี่น้องประชาชนดูไปด้วยนะครับ
มาตราสองร้อยหกสิบเอ็ดที่ พี่น้องประชาชนเสนอแก้ไข
เป็นเรื่องใหม่และเป็นเรื่องดีมาก สมควรที่จะบัญญัติไว้อย่างยิ่ง
เขียนว่าบทบัญญัติในหมวดนี้ มีสถานะเป็นกฎหมาย
จารีตประเพณีทางรัฐธรรมนูญ และหลักการพื้นฐานของรัฐธรรมนูญ
แห่งราชอาณาจักรไทย
ซึ่งมีผลใช้บังคับโดยตลอดแม้รัฐธรรมนูญนี้จะสิ้นผลไป
ด้วยอำนาจอธรรมใดๆก็ตาม ให้มันเป็นกฎหมายจารีตประเพณีของรัฐธรรมนูญประเทศนี้
เหมือนกฎหมายรัฐมนูลของประเทศอังกฤษที่ไม่มีลายลักษณ์อักษร
ถ้าบทบัญญัตินี้ ได้รับการยอมรับจากบุคคลที่มีจิตใจเป็นประชาธิปไตย
แต่ผมหวังว่า วันใดวันหนึ่ง เมื่อประเทศชาติเป็นประชาธิปไตยกว่านี้
บทบัญญัตินี้จะต้องถูกบรรยัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
และต่อจากนั้น เมื่อมีคณะใดก็ตามยึดอำนาจ
บังอาจยึดอำนาจจากประชาชน
ประชาชนทั้งประเทศ มีอำนาจในการปกครองประเทศ
เลือกผู้แทนราษฎรมา
เลือกรัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศ
รัฐบาลทุจริตอะไรรัฐธรรมนูญกำหนดไว้หมดแล้ว
เขาไม่ให้ใช้กำลังยึดอำนาจ
วงจรอุบาทได้ทำลายความเจริญของประชาธิปไตยของประเทศไทย

ว่าห้าสิบหกสิบปีนี้
มันยังกำลังพัฒนากำลังพัฒนาอยู่
มันไม่กำลังพัฒนายังไง
วันหนึ่ง รัฐบาลที่มาจากประชาชน
ได้ประกาศศักดิ์ศรีความเป็นชาติไทยในเรื่องเศรษฐกิจ
ที่จะออกบอลออกอะไรต่างเสร็จแล้วก็ทหารมายึดอำนาจ
มันก็กลับมาที่เดิม
วงจรนี้เขาเรียกว่าวงจรอุบาท

มันเป็นองค์กรที่ทำลายประชาธิปไตยของชาติ
วันนี้ผมบอกประชาชนว่า
ท่านประธานครับเวลาผมไปหาเสียง
ผมบอกประชาชนว่าเลือกผมไปเถอะ

ว่าผู้แทนราษฎรตามรัฐมนูลนั้น
เหมือนทำงานได้
หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
มีสุ่มอยู่ครึ่งสุ่ม
ถ้าผมเป็นไก่ผมจะเตะซุ่มบอกให้

คณะที่เสนอกฎหมายวันนี้จงเสนอต่อไป

วันนี้ไม่ใช่วันของเราที่จะชนะ
เพราะว่าพวกพิทักษ์อำนาจคอสช.
มีเสียงมากกว่าในสภานี้

แต่เราหวังว่าเราได้พูดให้ประชาชนรู้ว่า
รัฐธรรมนุนที่ดี
ต่อไปนี่มาตราสองร้อยหกสิบเอ็ดต้องถูกบรรยัติไว้
ต้องถูกบัญญัติไว้ว่าเป็นกฎหมายประเพณีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ไม่ว่าจะมีลายลักษณ์อักษรหรือไม่ ต่อไปนี้
วันใดที่มีทหารหรือคนมายึดอำนาจ
ไม่ว่ามันผู้นั้นเป็นผู้ใด
ประชาชนต้องหลั่งไหลออกมา
โดยสันติ ที่ไหนแห่งหนึ่งอำเภอละหนึ่งแห่งหนึ่งแห่ง
ไม่ให้เขาได้รับอันตราย
เราก็นั่งอยู่ถ้าครบสามวัน

เอาไหมกติกาอย่างนี้

เวลานี้ นิสิตนักศึกษาเยาวชน คนที่เขาจะเป็นเจ้าของประเทศ
ผมเห็นด้วยกับท่านอุทัยพิมพ์ใจชน ที่เป็นนักการเมืองรุ่นเดียวกับท่านประธาน
ผมไปดูคลิปท่านอุทัยพูดว่า ยุทธศาสตร์ชาติเลิกเถอะ
คนที่กำหนดยุทธศาสตร์ชาติวันนี้จะอยู่อีกกี่ปี
เป็นเจ้าของประเทศนี้ยึดอำนาจมาแล้วจะอยู่อีกกี่ปี
อายุเจ็ดสิบแล้วเท่าผมนี่
ผมก็บอกว่าผมจะอยู่ร้อยเก้าหกปีร้อยเก้าปีเขายังหัวเราะเลย
ผมก็อยู่ได้อีกยี่สิบปีหรือสิบห้าปี
แล้วพวกกำหนดยุทธศาสตร์ชาติก็ไม่เกินสิบห้าปีหรอกท่านประธาน
ท่านอุทัยบอกว่า ไม่อยากให้คนที่จะอยู่สิบปีถึงสิบห้าปี
มากำหนด อนาคตของประเทศ
เยาวชนนิสิตนักศึกษาเขาเดินขบวนแสดงความคิดเห็น
เขาจะอยู่อีกห้าสิบถึงหกสิบปี
เจ้าของประเทศทำไมไม่ฟังเขา
เราไปกำหนดอะไรนักหนา
คิดว่าอำนาจนี้จะอยู่ตลอดไปเหรอ
ใครคิดว่าจะอยู่ตลอดไป

แต่ว่าคนที่จะอยู่ต่อไปคือประชาชน

เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่
ขึ้นกฎหมายมาตราเดิม

ขึ้นไว้ให้มันประทับใจประชาชน
ว่าการต่อต้านอำนาจเผด็จการ
เป็นสิทธิของประชาชนเจ้าของประเทศ

ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป
แม้ว่า รัฐธรรมนูญมาตรานี้จะไม่ผ่านสภาแห่งนี้
ก็ให้มันไปอยู่ในหัวใจประชาชน
ว่ากฎหมายแบบนี้มีอยู่ในประเทศที่เขาเจริญ

เขาไม่ได้เขียนรัฐมนูลแม้แต่ข้อเดียว
ต่อไปนี้ประชาชนต้องระลึกเสมอ

ขยายมาตราสองร้อยหกสิบเอ็ด

บทบัญญัตินี้ให้เป็นกฎหมายจารีตประเพณีทางรัฐธรรมนูล
แล้วก็เป็นหลักการพื้นฐานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักร
ใช้มีผลบังคับใช้ตลอดไป

เผด็จการมันจะโงหัวขึ้นได้ไง
ประชาธิปไตยมันก็ต้องยึดครองประเทศไทยให้เจริญ
เพราะฉะนั้นท่านประธานครับ
เรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ
เรื่องของคนอายุเจ็ดสิบจะอยู่อีกสิบห้าปีนี่
เลิก เลิกเสียทีไม่ต้องไป สนใจหรอก

เขียนไว้ภายในหนึ่งปีต้องทำอะไร
ปีต้องทำอะไรนี่มันสี่ปีแล้วไม่เห็นทำอะไร
ก็ไม่เห็นมีความผิดอะไรเขียนไว้ก็ก็งั้นแหละ
ปฏิรูปประเทศผมสงสารแต่เจ้าหน้าที่
สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม
ต้องคิดอะไรมากมายต้องใช้สูตรว่า
หน่วยงานไหนสีแดงไม่ผ่านหน่วยงานไหนสีเขียวผ่าน

เพราะฉะนั้นยกเลิกไปใช้อันนี้แทนนี่
โดยถ้าไม่ได้มาตราอะไรก็ได้มาตรานี้
ขอให้พี่น้องประชาชนจงจำไว้
วันพรุ่งนี้จะลงมติอย่างไรไม่สำคัญ
แต่รัฐมนูลมาตรานี้ต้องอยู่ในหัวใจประชาชน
และจะต้องเป็นรัฐมนูลที่ไม่มีลายลักษณอักษร

มันผู้ใดคิดจะยึดอำนาจเหมือนเดิม ทำให้ประเทศชาติเสื่อม
ถอยหลัง ล้าหลัง อยู่มาหกสิบเจ็ดสิบปี
กำลังพัฒนากำลังพัฒนาอยู่นั่นแหละ ผมก็คิดว่าอายุหกสิบปีจะเจอประชาธิปไตย
นี่มันเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วประชาธิปไตยยังมองไม่เห็น
ผมกำลังคิดว่าผมจะต่อสู้ยังไง ที่จะเอาประชาธิปไตยมาให้ประชาชน
เพราะฉะนั้นผมฝากขอบคุณ อาจารย์ปิยบุตรและคุณผลิต
ตลอดจนท่านที่นั่งอยู่เนี้ย แล้วผมขอท่านประธานด้วยว่า
ให้เวลาตัวแทนประชาชนชี้แจง เวลานี้ถ้าบอกว่าเวลาของตัวแทนประชาชนหมด
เวลาของประธานก็หมดแล้วนะผมจับดูสิบหกนาฬิกาบอกว่าให้ประธานหนึ่งชั่วโมงหมดแล้ว
แล้วถ้าท่านประธานไม่มีเวลาอยู่จะทำยังไง
เพราะฉะนั้นให้ตัวแทนประชาชนได้ชี้แจงเต็มที่ขอบคุณครับ